มีหนุ่มชาวสกลนครคนหนึ่งเขาเข้าป่าไปหายางไม้
หายังไงไม่รู้หายไปสี่วัน
ไม่รู้จะหานานขนาดไหนจนทุกคนเป็นห่วงก็ออกตามหาสุดท้าย
เจอเป็นศพถูกพกหมกอยู่ในป่านะคะ
ตำรวจแพทย์เวรแล้วก็กู้ภัยเดินเท้าเข้าป่า
ประมาณสักสองกิโลเมตรได้ไปที่บริเวณหลุบห้วยบง
ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงชมพูพานแล้วก็ป่าดงกระเชิญ
ในบ้านลาดกระเชออำเภอเมืองสกลนครค่ะ
ตรงจุดนี้คือจุดที่พบศพของนายเกรียงไกรชัยวิเศษ
หรือว่าตั้มอายุสามสิบสองปี
คือตั้มเนี่ยหายไปตั้งแต่เช้าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมแล้วค่ะ
ตั้มบอกกับทางญาติญาติบอกว่าเออเดี๋ยวจะเข้าไปเก็บยางไม้ในป่านะ
เอามาทำเป็นเชื้อเพลิงเกาะไฟหรือว่าขี้ใต้
จากนั้นก็หายไปเลยค่ะไม่มีใครติดต่อตั้มได้อีก
ตรวจสอบสภาพศพเนี่ยก็พบว่านอนคว่ำหน้าไม่สวมเสื้อ
มีรอยสักอยู่ที่ด้านหลังแล้วก็สวมแค่กางเกงขายาวกับรองเท้า
มีร่องรอยบาดแผลถูกของมีคมเป็นแผลยาวบริเวณด้านหลังศีรษะสองแผลนะคะ
แผลลึกยาวหนึ่งเซนติเมตรใต้แก้มด้านขวาอีกแผลหนึ่ง
ส่วนด้านหลังเหนือสะโพกซ้ายถูกของแข็งทุบเป็นรอยช้ำ
สภาพศพก็ขึ้นอืดเน่าเหม็นแล้วคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาเกือบสี่วันแล้วค่ะ
บอกว่าเป็นการเสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติ
ไม่น่าจะเสียชีวิตจากการตกมาจากที่สูงด้วย
เพราะว่าบาดแผลที่พบเนี่ยดูแล้วยังไงก็น่าจะเป็นการทำร้ายร่างกาย
พลตำรวจตรีอนุพันธ์จันพฤกษ์ผู้บังคับการตำรวจภูทรสกลนคร
เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วย
ก็สั่งการให้ชุดสืบสวนออกตรวจสอบกล้องวงจรปิดในรัศมีสิบกิโลเมตร
เพราะว่านี่ถือว่าเป็นการฆาตกรรมนะคะ
แต่ว่าสาเหตุเนี่ยยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัด
อาจจะเป็นการขัดแย้งส่วนตัวหรืออาจจะเป็นการชิงทรัพย์
เพราะว่ามันมีมีดขนาดเล็กหล่นอยู่ในที่เกิดเหตุ
ใกล้กับจุดพบศพด้วย
แล้วศพเนี่ยก็ไม่มีเสื้อสวมใส่อยู่
กระเป๋าย่ามหนึ่งใบรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาที่แบกมาก็หายไปด้วย
ก็เลยยังไม่สามารถที่จะระบุแน่ชัดได้ว่าสาเหตุจริงแล้วเกิดจากอะไรกันแน่
แต่ตอนนี้ก็มีการเรียกชุดทำงานทั้งหมดประชุมด่วน
เพื่อจะคลี่คลายคดีให้ได้เร็วที่สุดแล้วค่ะ